มันเห่าเตือนเจ้าของว่างูเห่าตัวใหญ่จะเข้าบ้าน
งูเห่าตัวบักเอกเลยสีขาวด้วย

ไปไปไปต่างคนต่างอยู่ไป

โอ้แล้วเป็นงูเห่าเผือกด้วย

เพราะว่าเจ้าของบอกว่าโอ๊ยแยก
แยกอยู่ต่างคนต่างอยู่เพราะว่าถ้าเกิดว่าหมา

มันสะบัดยับเลยแหละ แล้วงูมัน
คืองูเห่าไงคุณมันพ่นพิษได้ด้วยนะเนี่ยค่ะงูเห่าตัวใหญ่อยู่นอกรั้วชูคอแบบนี้
เจ้าของหมาเห็นพยายามไล่งูเห่าให้ออกไปไกลนะแต่ว่างูเห่าดูสู้อยู่นะ
ดูไม่มีท่าทีว่าจะเลื้อยหนีเลยนะคะก็เลยเขาหยิบก้อนหินเพื่อปลาเหมือนจะไล่งูอะค่ะ
ที่เราเห็นกันในคลิปแบบนี้เนาะก็คือ อะยังโชคดีที่ว่าเจ้าของเนี่ย
เห็นงูก่อนที่จะเข้าบ้านเพราะว่าน้องหมาเห่าไว้
ก็เลยทำให้งูเนี่ยไม่ได้เข้าบ้านไปเนอะก็อย่างที่บอกแหละว่าหมา
นอกจากความซื่อสัตว์แล้วมันก็เห็นอะไรแปลกใหม่เหมือนเฝ้าบ้านอะเนาะ
มีอะไรแปลกปลอมที่มันไม่ดีมันก็เห่าให้สัญญาณเตือนไว้นะคะ
แต่ว่าก็ต้องดูแลความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงในบ้านด้วยเหมือนกันนะคะ
คุณภาพจากติ๊กต๊อกของช่องนี้ด้วยค่ะ